ไปดูกันหน่อยว่ามีใครอวยพรยังไงกันบ้าง

แล้วก็มีรายงานข่าวว่าอดีตนายกยิ่งลักษ

นะคะพลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีค่ะ
วยพรคนไทยขอให้มีความสุขแข็งแรงปลอดภัย
ใช้ชีวิตอย่างพอเพียงในช่วงเทศกาลสงครานนี้และตลอดไป
นายกรัฐมนตรียังบอกว่าอยากเห็นการเล่นน้ำสงกรานอย่างสร้างสรรค์
ด้วยการสืบสารคุณค่าประเพณีที่งดงามตามแนวทางสงกรานต์วิถีไทย
ใช้น้ำคุ้มค่าชีวาปลอดภัยแล้วก็ชื่นชมด้วยนะคะ
ที่หลายพื้นที่รณรงค์ให้ใส่ชุดไทยออกไปเล่นน้ำ
แล้วคนก็ใส่ชุดไทยออกไปเล่นน้ำเยอะจริง

ด้านนายทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรีค่ะ
ได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวนะคะ
วยพรแฟนเพจเนื่องในวันสงคราน
ก็บอกว่าผมขอกลับโวยพรให้พี่น้องคนไทยทุกคนมีความสุขมีสุขภาพที่ดี
ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านมีแรงฝ่าฟันอุปสรรคต่างไปได้
เราหวังร่วมกันว่าสงกรานต์ปีหน้าเราจะมีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนเสียที อืม
แล้วก็มีรายงานว่านางสาวยิ่งลักชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
รดน้ำดำหัวนายทักษิณที่ดูไบ

ส่วนด้านในอภิษฎเวชาชีวะค่ะ
แม้จะเป็นช่วงที่ทุกคนกำลังสนุกสนานกัน
แต่ขอให้อย่าประมาทและควรคำนึงถึงความปลอดภัย
ฝากถึงคอสชด้วยค่ะว่าขึ้นปีใหม่ไทยแล้ว
ก็ขอให้ทำในสิ่งที่เคยประกาศไว้ให้สำเร็จทั้งหมดตามที่พูด
แต่ไม่ขอระบุว่าสิ่งที่คอสชต้องทำให้สำเร็จนั้นมีอะไรบ้าง
เพราะเชื่อว่ารู้ดีอยู่แล้วค่ะ

นายชวนหลีกภัยประธานสภาที่ปรึกษาพักประชาธิปัตย์
ก็เป็น อดีตสอสอในพื้นที่จังหวัดตรัง

คุณชวนวันนี้ก็ไปร่วมทำบุญตักบาทกับชาวจังหวัดตรังนะครับ

ยังไม่ได้วางตัวผู้สมัครสอสอในการเลือกตั้งครั้งหน้านะครับ

ก็ต้องรอดูความแน่นอนว่าจะมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นจริงหรือไม่ด้วย
ขณะที่นายสุเทพเทือกสุบัน
อดีตสมาชิกพักประชาธิปัตย์แล้วก็เป็นแกนนำกปปศ.
ตอนนี้เป็นประธานกรรมการมูลนิธิมวลมหาประชาชน
วันนี้ไปร่วมขบวนแห่ประเพณีสงครานที่จังหวัดสุราชธานี
ก็เป็นพื้นที่ของคุณสุเทพนะครับไม่ยอมให้สัมภาษณ์ทางการเมือง
ไม่ให้สัมภาษณ์เลยนะฮะช่วงนี้นะครับ
ส่วนอาจารย์มีชัยฤชุพันธ์ประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูล
บอกว่าคาดว่าสารรัฐธรรมนูลจะวินิจฉัยคำร้อง
กรณีมีผู้ยื่นให้วินิจฉัยคำสั่งคอสช.
แล้วก็เรื่องของกฎหมายลูกว่าด้วยการเลือกตั้งสอสอ
และการได้มาซึ่งสวว่าจะขัดต่อรัฐมนูญฉบับแม่หรือไม่
คาดว่าจะวินิจฉัยแล้วเสร็จในช่วงเดือนมิถุนายน
ซึ่งก็ตรงกับช่วงเวลาที่นายกรัฐมนตรี
เตรียมนัดหารือกับพักการเมืองเอาไว้เรื่องการเลือกตั้ง
พร้อมกับมั่นใจว่ารถแมพการเลือกตั้งจะยังเป็นไปเหมือนเดิม
ก็คือน่าจะเกิดขึ้นได้ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อย

ผลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ได้พูดถึงกรณีที่มีกระแสข่าวบอกว่านายสมคิตจตุศีพิทักษ์
รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายเศรษฐกิจจะตั้งพรรคการเมืองฝ้าของรัฐบาล
พลเอกอนุพงศ์บอกว่าใครมีความพร้อมมีความสามารถ
มีความบริสุทธิ์ใจที่จะมาทำเพื่อประชาชนเพื่อประเทศชาติ
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองรุ่นเก่า
หรือนักการเมืองรุ่นใหม่ ส่วนการจัดตั้งพรรคของรัฐบาลนั้นยืนยันว่าไม่ใช่พรรครัฐบาล
ตัวเองก็ไม่รู้เรื่องนี้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วย
พลเอกประยุทธ์บอกว่าก็พอทราบแหละว่าอาจารย์สมคิดกำลังพูดคุยเรื่องตั้งพรรคการเมืองกันอยู่
แต่ไม่รู้เรื่องว่าเขาตั้งถึงไหนอะไรยังไงแล้วเขาก็ยังไม่ได้ชวนด้วย